นะครับผมจากกิวแม่ปานนะครับ
นักท่องเที่ยวแห่ปีนถ่ายวิวไม่กลัวป้ายเตือนนั่นเองนะครับ
เขาบอกว่านะครับโลกออนไลน์กำลังให้ความสนใจ
ประเด็นจุดถ่ายรูปเสี่ยงอันตรายบริเวณสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังแห่งหนึ่ง
เนื่องจากมีความไม่สบายใจที่คนส่วนใหญ่ยังคงฝ่าฝืน
ป้ายห้ามติดนะฮะป้ายห้ามที่ติดไว้และหวั่นว่าจะเกิดอันตรายขึ้นเสียก่อน

คือมีที่กั้นแต่ว่าปีนออกไปทาง
คืออยากจะขึ้นไปอยู่ข้างบนดูสิ
ใช่แล้วโดยกระทู้จากเว็บไซต์พันทิพย์ดอตคอมนะฮะ
สถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังจังหวัดเชียงใหม่
นะครับแต่มาเจอสภาพแบบนี้แบบเดียวกับแปลงเก๊กหวยที่เคยเป็นข่าวดังนะครับ
สำหรับ แปงเก้งหวยน่าจะที่เชียงใหม่เหมือนกัน จุดขอโทษค่ะที่ไหนคะ
ไปถล่ม ไปก็คืออาจจะมีป้ายเตือน ห้ามเหยีย ห้ามว่า ห้ามอะไร ไม่ให้เข้าไป
คือเขาก็มีแบบแปลงกั้นใช่ไหมคะคือทุกคนเขาก็ให้เราว่าเรายืนอยู่ตรงเนี้ย
แล้วก็พอแล้วแต่ทุกคนไม่คนก็จะแบบว่า เหมือนแบบว่ามีกล้อง เอาหน้าไปแนบ ข้างใน
เสิร์ตโดยเฉพาะเขาต้องเข้าไปแบบเอาหน้าเข้าไป เอาหน้าเข้าไปใกล้ๆดอก
ให้คนดูว่าอันไหนดอกเก๊กหวยไหนหน้าเรา อันนั้นดอกเก๊กฮวยยังอยู่กับพื้น
จะเป็นพื้นไม้ตั้งสูงขึ้นและมีราวกั้นไว้รองรับนักท่องเที่ยว
พร้อมกับติดป้ายห้ามปีนหรือยืนบนราวไม้
แต่ปรากฏว่ายังคงเห็นนักท่องเที่ยวเนี่ย
ต่อคิวปีนขึ้นไปถ่ายรูปกันอย่าง

แม้เราจะโยกเยกไม่แข็งแรงสักเท่าไหร่ครับ

เดี๋ยวนี้แอปพลิเคชันแต่งรูปเยอะแยะ

ทำให้เจ้าของกระทู้อดตั้งคำถามไม่ได้ว่า
หากเกิดมีคนพลัดตกลงมาเนี่ย

ใครจะต้องเป็นคนรับผิดชอบ
ถ้ามีป้ายเนี่ยทางอุทยานเขา
ชอบอยู่แล้วแต่ว่าแต่มันจะเกิดดราม่าไหมว่าไม่แข็งแรงนู่นนี่นั่น
มันจะมีดราม่าตามหลังมาแต่เขาก็เตือนแล้วนะฮะ
ขณะที่มีป้ายเตือนเอาไว้ชัดเจนดังนั้นเราไม่ควรฝ่าฝืนกฎง่าย
เพื่อสนองภาพสวยในโลกโซเชียลของตัวเองเท่านั้น
อย่างไรก็ตามครับหลังจากที่กระทู้เนี่ยเผยแพร่ออกไป
กลายเป็นวิพากษ์กระแสวิภาควิจารณ์และมีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก
หลายคนเนี่ยก็ได้แต่ทำใจครับกับพฤติกรรมของคนไทยที่จะมักจะฝ่าฝืน
กฎข้อห้ามเล็กน้อยที่สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่นนั่นเอง

บางทีเขาอาจจะคิดว่าอะไม่เป็นไรหยวน
คนไทยเป็นแบบนี้แต่ถ้าสมมุติว่ามันเกิดอันตรายขึ้นมาแล้วเนี่ย
อันนี้มันก็จะเป็นดราม่า
เพราะฉะนั้นแล้วใครที่ไปเที่ยวกิวแม่ปานก็ขอความร่วมมือด้วยละกัน

งั้นต้นเก๊กหวยเด็กไปเลยเจอเรื่องนี้เข้าไป

ใช่แล้วก็เอาหน้าแนบอย่างเดียวนะครับ

แต่งรูปเอานะคะในแอปพลิเคชันอะไรก็ว่ากันไป
หนูเห็นดาราบางคนถ่ายรูปเดียวแต่ใช้เวลาแต่งสามชั่วโมงลง
เหรอแต่ตอนนี้เขามีแอปใหม่นี่ที่กำลังแบบว่าเก๋

ที่เป็นคล้ายๆเลียนแบบมาจากการ์ตูนญี่ปุ่น ใช่

ถ่ายสมมุติว่าผมถ่ายพี่เหมียวรูปนี้ปุ๊บ

พลิเคชันเนี่ยเขาจะ คำนวณให้เองเลยว่า เป็นพี่ เป็นการ์ตูนเลย
หลังฉากของพี่เหมียวจะเป็นภาพเป็นการ์ตูนมากขึ้น
เหมือนกับภาพวาดจริงถูกต้อง

นะฮะตรงนี้ แอปโหลดฟรี

งั้นเดี๋ยวค่อยโหลดดีกว่าอยู่เฉยกันก่อนดีกว่านะคะเวลาจะเล่นอะไร
ใช้กล้องพี่เมย์สวยแล้วพี่เมย์ถ่ายรูปสวย
ใช่ ก็เมียมือถือ มือถือ

ดีนะผมไม่ค่อยชอบถ่ายผมชอบถ่ายคลิปไง

อุ้ยตากล้องขนาดกับมือไม้สั่น มือไม้สั่นปล่อยกล้องทิ้งหมดเลยดูสิ
เรื่องคลิปไว้ใจผมนะครับผม เออเอาเอา